เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีศึกชิงนางยิงอริตายหนึ่งเจ็บหนึ่งค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเรื่องนี้มันเกิดจากการที่คู่กรณีเนี่ยนะคะก็คือวัยรุ่นหนุ่มสองคน
มีการขี่มอเตอร์ไซค์กะว่าจะไปดักยิงดักทำร้ายคู่กรณี
สุดท้ายโดนคู่กรณีดักซุ่มยิงจนกระทั่งมีคนเจ็บแล้วก็มีคนตาย
ล่าสุดมีการจับมือปืนได้แล้วนะคะเขาให้การรับสารภาพว่ายังไง
ไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ

นาทีญาตินายสุธิพงศ์ลีลาศหรือรีบวัย ยี่สิบห้า ปีเหยื่อกระสุน
เข้ารุมทำร้ายนายนัทธวุฒิหรือนัทวัยสามสิบสองคนร้าย
ก่อเหตุฆ่านายลิฟต์บรรยากาศคุกรุ่นไปด้วยความโกรธ
รุมสาปแช่งขอให้ตายตกไปตามกัน ปฐมบทของเหตุการณ์เกิดขึ้น
วันที่สองสิงหาคมนายนัทผู้ต้องหาเดินขึ้นไปบนสะพานข้ามคลองแสนแสบ
ภายในซอยรามคำแหงสามสิบเก้าแยกหนึ่งเขตวังทองหลาง
ก่อเหตุยิงนายลิฟต์กระสุนเจาะเข้าคิ้วซ้ายและหลังเสียชีวิต
และยังยิงนายนรพลโกมุพันธ์เพื่อนของลิฟต์บาดเจ็บไปอีกหนึ่ง
สาเหตุมาจากเรื่องชู้สาวจึงมาดักฆ่ามารหัวใจสุดท้ายนายนัทก็ไม่สามารถหลบพ้นเงื้อมือกฎหมายไปได้
เพื่อให้เกิดความรัดกุมในคดีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดภายในซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งแยกยี่สิบห้า
ตอนค่ำวันที่สามสิงหาเห็นนายลิฟต์พร้อมภรรยาและเพื่อนขี่รถจักรยานยนต์สี่คันมาที่บ้านลูกพี่ลูกน้อง
ซึ่งเป็นจังหวะที่นายนัทมาดักรอจึงถือเหล็กพุ่งเข้าไปทำร้ายนายลีฟแล้วหลบหนีไป
จากนั้นนายลีฟชวนพักพวกขี่รถจักรยานยนต์ไปที่บ้านของนัทหวังเคลียร์ปัญหา
แต่ถ้าว่ามาถูกดักยิงเสียก่อน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความคับแค้นใจให้กับญาติคนตาย
นัทพงศ์เดชะรัศมีญาติของลีฟบอกทุกคนโกรธและรับไม่ได้
ทำไมต้องมาดักฆ่ากันขนาดนี้
ทางแม่ผู้เสียชีวิตเขาก็ถามแล้วเขาก็ ยิ้มแบบว่า
ยังมีหน้าตาที่แบบยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าละลื่นลอยหน้าลอยตาใส่

ใช่ครับไม่สลดอะพี่ไม่ไม่กลัวความผิดที่เขาก่อไว้อะ
คือถ้าทางแม่เขามาติดต่อขอโทษตั้งแต่ช่วงแรกที่รู้ว่าน้องผมโดนยิง

คือก็เงียบหายกันไปหมดแล้วบอกว่าให้สัมภาษณ์ว่าลูกผมเป็นคนดี

ตำรวจแจ้งข้อหานายนัทฐานฆ่าคนตาย
ต้องยกเลิกการทำแผนเพราะกลัวถูกรุมประชาทัณฑ์
ควบคุมตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาทันที
งานนี้ญาติขอให้ดำเนินคดีถึงที่สุด
เพราะคนร้ายมีพฤติกรรมโหดเยี่ยม

กฎหมายและเวรกรรมตามสนอง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน